เราได้เห็นเรื่องของมวยคู่เอกในแวดวงหน้าสื่อเนี่ยกันแทบทุกวัน
คู่ก่อนอันนี้คือเมื่อวานนี้คือคุณชูวิทย์กับคุณสันทนะ

แต่ล่าสุดมีคู่ไฟ่คู่ไขว้เกิดขึ้นคู่ใหม่
คู่นี้ก็ดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กันถึงแม้จะฟาดฟันในโซเชียลวันก่อนก็ตามทีนะครับคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ครับนายสนทิลิ้มทองกุลมีการโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ก่อนนะฮะ
ก็เป็นเฟซบุ๊คคุยทุกเรื่องกับสนทิว่าตัดขาดแล้วชูวิทย์ต่อไปเนี้ยเป็นศัตรูกัน
ล่าสุดเมื่อเช้าครับนายสนทิจัดรายการสนทิทอล์กผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า
วันนี้จัดรายการเพื่อสื่อสารถึงนายชีวิตโดยตรงเลยนะ
ขอเตือนคุณด้วยความหวังดีแต่เมื่อล้ำเส้นมากเกินไปอยากจะเป็นศัตรูกันก็จัดให้ครับ
สำหรับเนื้อหารายการจริง ความยาวสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีคุณผู้ชมผมจะพูดเรื่องนี้กับคุณทีหลัง
ก็พูดถึงเรื่องของกรณีที่มีการเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์ทั้งหมดเลยว่าปัจจัยมาจากเรื่องอะไร

โดยที่คุณไม่มีหลักฐานชีวิตผมทำงานมาตลอดผมไม่เคยสาดโคลนใครโดยที่ผมไม่มีหลักฐาน
ผมพูดถึงคนเยอะแยะไปหมด แต่ผมมีหลักฐาน ผมมีเหตุจูงใจ ผมมีสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เชื่อได้ว่า แต่คุณไม่
แถลงข่าวอีกครั้งใช้ชื่อว่าแฉเพื่อชาติครับ
พร้อมเปิดแผนที่จังหวัดบุรีรำด้วยนี่ฮะ
ทำท่างับแบบนี้ก็มีการทำข้อมูลชี้จุดเชื่อมโยง
ที่ดินตรงไหนใครทำอะไรบ้างเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้าง
เนื้อหาก็โยงไปถึงพักการเมืองใหญ่แล้วครับในจังหวัดดังกล่าว
คุณชุวิตก็ยังระบุว่าระบุไปถึงนายสนทิที่วันนี้ออกมา
วิเคราะห์การเคลื่อนไหวของตัวเองว่าตนเองเนี่ยไม่กล้าไปก้าวล่วงนายสนทิหรอก
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนเก่งแต่ย้ำนายสนทิก็ทำแบบตนไม่ได้เช่นกันนะครับ
คุณอาจจะเห็นผมก้าวร้าว ในบางเรื่อง แต่มันเป็นตัวตนผม
ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ บางครั้งผมต้องทำนะครับ
ซึ่งพี่สนทิทำแบบผมไม่ได้ก็อย่าอิจฉาผม
อย่าอิจฉาผมอย่าไปหาเรื่องผมเลย
พี่สนธิแกเก่งจะตายผมจะไป กล้าจะไปชนอะไรกับแกไม่มี นะครับไม่มี
ไม่มีไม่มีนะ ไม่ไปก้าวล่วงแกเด็ดขาด แต่ก็ที่เปิดประเด็นไว้มันก็หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ นะฮะอย่างความคืบหน้าเรื่องของเว็บไซต์พนันสารวัตรสัวก็เป็นผลงานที่คุณชู ค่ะ
เปิดโปรงเอาไว้นะเมื่อเช้าเองตำรวจสอบสวนกลางเอง
ก็ไปค้นบ้านหรูหลังหนึ่งที่บางเขนพร้อมคุมตัวในจิ๋ว
ในจิ๋วเป็นในจิ๋วเนี่ยเป็นหนึ่งในสามบุคคลสำคัญของบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดกันกับสารวัสสัวด้วย
มีประวัติต้องโทษคดีชักชวนค้าประเวณี
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องอายัดทรัพย์สินเอาไว้ก่อน
แล้วก็ไปพบในบ้านหลายรายการทั้งทองรูปภัณฑ์นาฬิการถยนต์หรู
หลายคันเหมือนกันแล้วก็อายัดบัญชีเงิน
เพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินว่าเกี่ยวข้องกับการทำผิดหรือไม่
ก่อนคุมตัวไปขยายผลสอบสวนกันต่อไปนะครับ